ลิงขณะที่ว่าขับรถมานะ

ลิงมันก็กินกินกินกินด้วยความหิวโหย
สักพักหนึ่งยิงยาสลบใส่ยิง

ลงมาแล้ว พี่เบิร์ตเจ้าหน้าที่ใช้รถแบบนี้ป่ะ

มาทำแบบนี้ในรถนั่นรู้สึกจะอยู่กันสามคนนะ
แล้วเขามาจอดในซอยตรงนี้มันเป็นซอยตัน

แล้วโอ้โหดูลิงแต่ละตัวนะ

ชาวบ้านเขาเห็นใช่ป่ะแล้วเขาตะโกนถามเดี๋ยวจะบอก
ว่าฝั่งนั้นเขาตอบว่าอะไรอันนี้ชาวบ้านเขาแอบถ่ายมาเลยนะ
โอ้โหแต่งตัวมาชุดดำแบบนี้มาเลยค่ะ

จอจานกไก่สี่สี่ศูนย์สองนครสวรรค์ค่ะ

หวานให้อาหารลิงลิงมันก็หิวลิงมันก็กินไง
พอศพจังหวะแป๊บนึงเอาลูกดอกยิงยาสลบใส่ลิงเลย
แล้วก็จับลิงเนี่ยนะโยนใส่รถเก๋งเป็นสิบตัวค่ะ
มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นหน่อยเกือบเกือบห้าโมง
ตอนแรกชาวบ้านเขายังคิดอยู่เลยเอ้ยคนใจบุญ

แล้วตอนที่ยิงยาสลบยังคิดอยู่เลยว่า
เออคงจะฉีดน้ำเล่นน้ำสงกรานกับลิงมั้ง

ทีนี้ค่ะผู้ชายเมื่อกี้นะที่ชุดดำอายุน่าจะสักประมาณสามสิบกว่า
ก็เปิดกระจกมาเป่าลูกดอกใส่ลิงหลายรอบเลย
แล้วเปิดประตูรถลงไปนะจับลิงโยนขึ้นไปในรถโยนไปในรถ

ทีนี้พอผู้ชายขึ้นไปนั่งบนรถมีการโยนอาหารออกมาให้ลิงอีกนะ
แล้วก็ขยับรถเดินหน้าไปนิดนึงใช่ไหม
คนที่เขาแอบถ่ายคลิปมาตะโกนถามทำอะไรอะ
แล้วในรถอะตอบมาว่าไงรู้ไหม บอกว่าไง
อ๋อเมื่อกี้ลิงแย่งกุญแจรถไปครับเอาอันนี้ได้แล้ว

แล้วหลังจากนั้นคือคนถ่ายคลิปเขาบอกเลยว่า
ในรถมีผู้หญิงสองคนผู้ชายคนนึงผู้หญิงเป็นคนขับรถ
ทีนี้พอเขาสังเกตเห็นแล้วว่าเฮ้ยชาวบ้านเริ่มถามแล้วว่

เนี่ยมีมาแอบถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่าไม่รู้

ทีนี้ตอนที่ชาวบ้านเขาออกไปดูเจอลิงเนี่ยตัวนี้นี่แหละ

ตอนแรกเออมันก็ดูแบบมึนอะ
แล้วเห็นพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ยิงยาสลบตกอยู่สองอัน
แล้วเนี่ยค่ะเขาก็เลยต้องจับลิงตัวนี้ใส่ตะก้า
ดีนะไม่ถูกโยนใส่รถไปแล้ว

เอาลิงเมื่อกี้ใส่ตะก้าแล้วก็ส่งไปให้คนรักลิงลบบุรี
ก็คือคุณสุทิพย์ตันติวงศ์พาลิงมันไปรักษาหน่อย

บอกว่าคนกลุ่มนี้ จะใช้วิธีการแบบนี้
ทำทีเหมือนรักลิงแล้วก็มาให้อาหาร
เลือกมาในซอยตันระหว่างตึกร้างเพราะว่าอะไร

คนไม่เห็นด้วยหนึ่งลิงแถวนี้มันแบบหิวไง อ๋อไม่มีอะไรกิน

คิดว่านะเขาบอกว่าอาจจะเอาลิงพวกนี้ไปขายให้ต่างชาติหรือเปล่า
ยุวัฒนะมั้งอะไรอย่างนี้เปล่า บำรุงกำลังอะไรแบบนี้ใช่ไหมทีเนี้ยช่วงเนี้ยค่ะเขาก็
อะไรแบบนี้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดำเนินคดีเลย
เพราะเราก็ยังไม่รู้หรอกท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
เขาเอาลิงไปทำอะไรกันแน่แต่ก็คาดว่าแบบนั้นน่ะนะ

แล้วคุณผู้ชมบอกทะเบียนรถอีกทีนึง
จานกไก่สี่สี่ศูนย์สองนครสวรรค์
เผื่อใครเจอจะได้แจ้งเบาะแสให้กับ เจ้าหน้าที่นะคะ อืม ครับ